นี้มีหลากหลายชื่อเหมือนกันแต่ว่ามีหลากหลายตัวอักษร
คุณผู้ชมตัวละครขอแนะนำตัวละครก่อนนะคะ
มีเก่ง มีออย มีบอล แล้วก็สิงห์พอไหวนะสี่คน
เก่งออยเก่งเนี่ยเป็นพี่ชายของออยสองคนนี้พี่น้องกันอ่า

บอลเป็นเพื่อนกับสิงสิงเป็นคู่อลิของเก่ง
โอเคนะ เรื่องของเรื่องคือทะเลาะกันกินเหล้าเมาแล้วทะเลาะกัน หัวจะปวด
แต่เขาบอกว่าทะเลาะกันหนักถึงขั้นเอาอุปกรณ์เอาอาวุธตีรันฟันแทงกัน
แล้วถึงขั้นขับรถกระบะพุ่งชนจะฆ่ากันให้ตายค่ะ
ที่บอกจะฟังบอลไง จะฟังบอลไง

ฟังเขาว่าเขาจะคุยกัน พี่บอยพี่บอย พี่บอย อุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ย

แต่รู้แค่ว่าเสียงรถกระบะ
ที่ได้ยินและคนที่ขับรถคนนั้นเนี่ย

ในเก่งเนี่ยเขาไปร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวนะ
บอกว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นหมู่บ้านเดียวกันรุมทำร้าย

ตัวเขาไปแจ้งความที่สพคลองขลุง
แต่กลายเป็นว่าเขาถูกแจ้งความจับแทน

เพราะว่าเขาเป็นคนขับรถคันนี้หาว่าจะไปพุ่งชน

เขาเลยบอกว่าเฮ้ยเขาโดนรุมทำร้าย
แล้วเขามาโดนแจ้งความข้อหาพยายามฆ่ามันคือยังไง
เราส่งคุณไกด์ธนกรไปคุยกับนายเก่งก่อน

คือวันเกิดเหตุเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเริ่มจากที่น้องชายเขาในออยอะ
เมาเหล้าไปซื้อของที่ร้านขายของชำของนายบอล
แล้วก็ไปมีปากเสียงกับนายบอล
ซึ่งในกลุ่มนั้นมันมีในสิงห์ที่เป็นคู่อริของเขาอยู่ด้วย
ออยเห็นสิงก็จำได้ว่าเอ้านี่มันคู่อลิพี่นี่นะ
ออยก็อาสาเลยจะเข้าไปเคลียร์ให้
แต่ไม่รู้เคลียร์อีท่าไหนกลายเป็นท้าต่อยกันเฉยเลยค่ะ
บอลที่เป็นเจ้าของร้านก็พยายามจะมาห้าม ห้ามเท่าไหร่ออยไม่ฟัง
บอลก็เลยต่อยน้องไปหนึ่งครั้ง ทีนี้พอเก่งรู้ข่าวก็รีบมาที่ร้านขายของชำ
มาถึงปุ๊บก็บอกออยที่เป็นน้องชายก่อนเลยว่าออยไปขอโทษพี่บอลซะ
เป็นคนบ้านเดียวกันเราไปท้าทายโวยวายหาเรื่องเขาก่อนไปขอโทษพี่เขา
อยก็ยอมขอโทษบอลนะแล้วหลังจากนั้นต่างคนต่างก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
บ้านของนายออยอยู่ห่างจากร้านขายของชำแค่สี่ร้อยเมตร
ไปหนึ่งชั่วโมงอยู่น้องสะพ้ายโทรมาบอกพี่เก่งพี่เก่งออยแย่แล้ว
พี่เก่งบอกอะไรอะ ออยมันโดนลุมพี่ พี่เก่งก็รีบขับกระบะไปเลย
ก็เห็นออยโดนรุมจนลงไปกองกับพื้นอะ พี่เก่งก็เลยเบรกรถเอี๊ยดอย่างที่ได้ยินเสียงในคลิป
กลุ่มนั้นพอได้ยินเสียงรถเบรกเอี๊ยดก็ตกใจแตกกระเจิงกันไป
แล้วเข้ามาทำร้ายเขาเอามีดฟันที่คางเขาเย็บไปห้าเข็มที่ขาอีกสองเข็ม
เสียงน้องสะใภ้ร้องห่มร้องไห้มาเห่าเลยเนาะพี่เก่งพี่เก่งเร็ว
พี่เก่งเร็วพี่เก่งพี่เก่งเร็วน้องพี่เก่งโดนลุมนั่นแหละ
ผมบิดเนี่ยเอาปิกอัพออกไปโดยไม่ต้องเปิดไฟไปหาน้องผมที่บ้านแม่ผมอะ

มันลุมน้องผมอย่างก็ขี้พี่ลุมมาอย่างหมาไว้อะ
นั่นแหละผมไม่รู้ผมไปถึงปั๊บผมเบรกผมเบรกจากเสียงดัง
แหละผมก็ผมก็ยืนบอกเอาน้องมาให้ไปเอาไปเอาออกมา
เราได้คุยกับแม่ของนายเก่งและนายออยนะคะ
บอกว่าลูกแม่ถูกเจ้าของร้านค้าก็คือบอลหาเรื่อง
พอออยไปมองหน้าเขาก็โดนต่อยแต่ก็ขอโทษขอโพยกันไปแล้ว
แยกย้ายเข้าบ้านกันแล้วแล้วพอเก่งมาดูน้อง
อยู่อีกฝ่ายก็แห่มาล้อมรถถือไม้ถือมีดมา
ลูกแม่ก็ต้องถอยรถหนีสิเลยถูกรุมเลย
และทีนี้พอเมียของในเก่งลงไปปกป้องโดนลากไปตบด้วยนะ
เก่งก็เห็นท่าไม่ดีเลยวิ่งหนีออกจากรถ
กระโดดลงแม่น้ำไหว้ข้ามฝั่งไปแจ้งตำรวจเลย
สิลูกแม่ต้องหนีตายขนาดนี้อะ ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่นะคะ
หน้าร้านขายของชำของบอล บ้านด้านหลังด้านข้างข้างที่เยื้องสี่ร้อยเมตร
นั่นบ้านออย สภาพนี่ยังเห็นรอยล้อรถของเก่งที่ขับกระบะ
เบรกเอี๊ยดอะยังมีรอยคาอยู่ที่ถนนอยู่เลย
ริมถนนมีเศษขวดเบียร์ที่ปลาใส่กันแตกตามถนนเต็มไปหมดเลยนะคะ
ครับ หลังคาบ้านนายออยเนี่ยมีรูกระเบื้องหลังคาแตกห้ารู
เกิดจากการที่ถูกกลุ่มของในบอลเจ้าของร้านขายของชำในสิงห์คู่อริของในเก่ง
แล้วก็ในอีฟเพื่อนในแก๊งเนี่ยปาก้อนหินใส่บ้าน เราได้คุยกับบอล
บอลเล่าแบบนี้ว่า อะ ออยมันมาที่ร้าน
แล้วอยู่มันก็พูดขึ้นมาว่ากูมันลูกคนจนไม่ใช่ลูกคนรวย
พวกผมก็งงดิทำไมอยู่มาพูดแบบนี้ก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรกันมาก่อน
แล้วออยมันก็ท้าทายคนนั้นคนนี้ไปทั่วผมก็ต้องเข้าไปเตือน
เพราะผมเห็นแล้วว่าลูกค้าในร้านมันมีสิงอยู่
แล้วก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าสิงห์กับเก่งซึ่งเป็นพี่ชายของออยมันไม่ถูกกัน
พอผมไปเตือนออยก็ตะโกนให้ของลับรุ่นพี่จนเกือบจะต่อยกันอยู่แล้วอะ
แล้วก็พูดยียวนท้าทายไม่หยุดผมไล่ให้กลับบ้านก็ไม่ไปห้ามเท่าไหร่ก็ไม่หยุด
ผมเลยต่อยไปหนึ่งทีแต่มันไม่ได้รุมกันนะ
และเก่งก็มาถึงเก่งก็ให้ออยมาขอโทษผมมันก็จบไป
แต่ปรากฏว่า ผมกับออยจบจริงแต่เก่งกับสิงห์มันดันไม่จบไง
เก่งเข้ามาเจอสิงห์พอดีเป็นคู่อริกันอยู่แล้ว
ก็เลยปะทะคารมกันแล้วเก่งก็ขึ้นไปสตาร์ทรถถอยแล้วขับพุ่งชน
คนที่ชื่อออยเนี่ยเนาะน้องของคนที่ชื่อเก่งเนี่ย
ก็มาเดินมาที่บ้านผม แล้วก็ใช้คำพูดประมาณว่า
กูมันลูกคนจนไม่ใช่ลูกคนรวย
เราก็เอ๊ะทำไมมาพูดพฤติกรรมแบบนี้ทั้งที่เราไม่ได้มีอะไรกันมาก่อนเลย
จากตามที่ให้ข่าวไปที่ข่าวออกไปว่าผมไปดักตีไม่ใช่นะฮะ
เขาเดินมาที่บ้านผมนะครับแล้วผมก็พยายาม
เฮ้ยคนบ้านเดียวกันไหนบอกจะฟังบอลไงไหนบอกจะคุยกันจะเคลียร์กันไง

ผมก็จับหน้าเมียพี่ฟังบอลก่อนมองมองหน้าบอลก่อน
ซึ่งมันก็ ไม่ไม่มองทีนี้พอชนปุ๊บเหยียบ ถอยหลัง
พอถอยหลังเหยียบเสร็จปุ๊บถอยหลังออกไปเนี่ย
ถ้าไม่หยุดเราไม่มั่นใจว่าเขาจะวิ่งกลับมาชนซ้ำ
เพราะว่าคนที่บาดเจ็บเนี่ยล้มไปแล้วเพราะโดนเหยียบขานะครับ
ก็บอกว่าเก่งเองก็มาคุยกับกำนันเหมือนกันว่า

หลังจากเหตุการณ์นี้กำนันเรียกทุกคนมาคุยกัน
ทุกคนต่างคนต่างยอมรับว่าก็หัวร้อนกันทั้งสองฝ่าย
สุดท้ายก็เลยอะไม่เอาเรื่องกันแล้วกัน

คนทำงานเนาะต้องขับรถขับลานะ
เขาบอกว่าเขากินกาแฟมั่งอะไรมั่งอดหลับอดนอน
มันรู้สึกเป็นการสะสมความเครียด

ตอนนี้เขาก็ยอมรับตัวเองพ่อแม่เขาก็ยอมรับ
เขาก็พยายามตอนนี้ให้นาย เก่งหรือนายเฉลิมชัยเนี่ย
ตอนนี้กินยา คลายเครียด
เมื่อยอมความกันแล้วคือต่างคนต่างตกลงกันว่า
ใครเสียหายอย่างไรใครบาดเจ็บอย่างไรก็ แยกกัน
ก็คือตกลงกันว่า ไม่เอาความกันก็คือ
ใครเสียหายใครบาดเจ็บก็ดูแลตัวเองกันไป
พรุ่งนี้นะคะเขาบอกว่าจะมีการนัดคู่กรณีทั้งสองฝั่ง
มาถอนแจ้งความที่สพคลองขลุงตอนแปดโมงเช้า
สรุปไม่เอาเรื่องใครสักคนค่ะ ทุกผู้ชมครับมี